เข้าสู่วันที่ เก้า แล้วในการไล่ล่าแป้งนาโนด แต่เจ้าหน้าที่รัฐกว่า สี่ร้อย ราย ยังคงคว้าน้ำเหลว และต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ ทั้งฝนตกหนัก น้ำป่าไหลหลาก น้ำป่าเชี่ยวแรงหนักที่สุดในรอบหลายวันที่ผ่านมา จนบางส่วนต้องถอนกำลังลงมาจากเขาบรรทัด เพราะเฮลิคอปเตอร์ไม่สามารถบินไปส่งเสบียงอาหารได้ ตำรวจชุดไล่ล่าค่ะ เปิดเผยถึงสาเหตุที่ยังไม่สามารถจับ
กุมเสียแป้งได้ หรือสาเหตุที่หาตัวไม่พบ ซึ่งแบ่งออกเป็นสามประเด็น ประเด็นที่หนึ่ง หนีลงมาจากเขา เป็นไปได้ว่าเสียแป้งอาจหนีลงจากเขาบรรทัดไปตั้งแต่วันที่เกิดเหตุยิงปะทะกับตำรวจ หรือหนีทางน้ำออกไปสู่พัทลุง ตรัง และสตูล เนื่องจากในช่วงนั้นยังไม่มีกำลังตั้งจุดตรวจสกัด โดยเฉ

ประเด็นที่สาม ตายในป่า หากไม่ใช่ทั้งสองประเด็นที่กล่าวถึงไปแล้ว
ก็อาจเป็นไปได้ว่าเสียแป้งเสียชีวิตในป่าขณะหลบหนีการไล่ล่าของเจ้าหน้า
ที่รัฐ เพราะสภาพคนที่ไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่ ไม่มีรองเท้าเดินป่า ไม่มีมีด ไม่มีไฟแช็ก
ไม่มีพรานป่าหรือคนนำทางช่วยในการหลบหนี
ก็ไม่น่าจะดำรงชีพอยู่บนเทือกเขาได้เกินเจ็ดวัน
ขณะที่พลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรค่ะ
อดีตผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติด
ได้วิเคราะห์ว่าการไล่ล่าคนร้ายในป่าแบบนี้
ถือเป็นเรื่องยากมาก แต่เสี่ยแป้ง
เคยเป็นทหารพราน ผ่านการอบรมเอาชีวิตรอดในป่า
ถ้าเป็นคนทั่วไปเต็มที่อยู่ได้แค่ หกถึงเจ็ด วัน
แต่คนพวกนี้อยู่ได้ เพราะถูกสอนให้ใช้ชีวิตในป่า
รู้ยุทธวิธี หลบ ซ่อน หนี
ทั้งนี้ค่ะ หากเสี่ยแป้งยังอยู่ในป่าเทือกเขาบรรทัดจริงๆ
เชื่อว่าไม่นานก็จะป่วยและอาจจะตายจากโรคมาลาเรีย
ผบท่านก็ยืนยันว่ายังอยู่ในพื้นที่เขาคงเจอร่องรอยพยานหลักฐาน
อย่าว่าแต่ไล่ล่าเลยเอาแค่ว่าคนหายเอาว่าคนพลัดหลงป่า
และคุณจะเดินตามหาเขาเพื่อค้นหาจะช่วยเหลือมันเนี่ยบางทียังใช้เวลากี่วันนะ
มันไม่มีเสบียงติดตัวอะไรมันก็กินได้งั้นแหละ
แป้งประวัติมันเคยเป็นทหารพรานมันอยู่ในพื้นที่มันมันชำนาญพื้นที่
มันชำนาญพื้นที่ คือจุดที่มันทำให้มันรอดอยู่ถึงวันนี้ก็เพราะว่ามันชำนาญพื้นที่
ส่วนตัวพี่มองว่ามันมีคนช่วยไหมครับพี่ในเรื่องของการอยู่ในป่าเนี่ย
มันมีพรรคพวกอยู่แล้วที่ ว่าเดี๋ยวมันก็ป่วยครับ
เดี๋ยวก็ป่วยป่วยจากสิ่งที่อันตรายที่สุดคือยุง
แต่เดี๋ยวก็ตายเป็นมาลาเรีย